กล่าวชื่นชมสนามราชมังคลากีฬาสถาน ซึ่งประเทศไทยนั้นใช้เป็นรังเหย้าในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกมาตั้งแต่รอบแรกว่า
เป็นสนามที่ดีอีกแห่งหนึ่งของเอเชียครับสำหรับสนามราชมังคลากีฬาสถานนั้นเปิดใช้งานครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกม
ครั้งที่ สิบสาม ที่ประเทศไทยนั้นเป็นเจ้าภาพ ก็สามารถจุผู้ชมได้ สี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง คนครับ